เอาล่ะในเรื่องต่อไปเดี๋ยวจะพาไปกันหน่อย

สบายสิมีคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกด้วยว่า

โอ้โหมันก็ไม่ได้เป็นกระบังขนาดนั้น

เอาล่ะไปเรื่องต่อไปเดี๋ยวฝนตกเนี่ยนะ

เรื่องของเจ้ากบเจ้าอึง

ในจังหวัดพยาวฝนตกพำนี้ก็ต้อง

ต้องจับตอนกลางคืนนี่แล้วก็มีไฟชงไฟฉายนะครับ
เอามานี่เป็นสายติดอยู่กับบริเวณหน้าผากแบบนี้
เป็นเหมือนไฟส่องกบนั่นแหละใช่ไหม
ส่องมาแล้วก็จับได้เพียบเลยเขาบอกว่าออกมากันเยอะมากเลยนะครับ
ปีนึงเขาก็จะออกกันมาในช่วงนี้แหละครับ
ช่วงที่ฝนตกเยอะฝนตกพร่ำแบบนี้ในช่วงต้นหน้าฝนนะครับ
ที่บริเวณแห่งนี้เนี่ยโอ้โหเป็นไงฟังเสียง
เสียงอึงอ่างอึงอ่างอึงอ่าง

ใช่ครับก็ร้องดังไปทั่วบริเวณมณฑนทหารบกที่สามสิบสี่นะครับ
ค่ายขุนเจียงทันมิกราชอำเภอเมืองพยาว
พี่ทหารในค่ายแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยอดรนทนไม่ไหวเขาว่าอย่างนั้น
ออกไปไล่จับมันซะเลยครับด้วยการใช้ไฟฉายฆ่าศีรษะแล้วก็ใช้แสงส่องสว่าง
เดินหาไล่จับพวกมันนะครับที่ออกไปเล่นน้ำตามแอ่งหรือว่าแหล่งน้ำ
ที่อยู่โดยรอบค่ายทหารและตามแหล่งชุมชน
ในอำเภอเมืองพยาวหลังจากฝนตกติดต่อกันหลายวันครับ
เอาล่ะไปดูกันหน่อยวิธีการจับหลายคนถ้าสนใจจะไปลองจับดูเนาะ

อ๋อมีวิธีการจับยากง่ายยังไงไหม มันตัวลื่นนะคุณนะดูสิ

วิธีการจับของพวกเขาก็จะแตกต่างกันไป
บางคนนี่มีประสบการณ์สูงหน่อยเขาบอกว่าใช้มือเปล่าก็จับได้แล้ว
ส่วนบางคนใช้ไม้ด้ามยาวทำเป็นกระชอนที่ใช้ตักปลา
ดัดแปลงมาตักอึ่งแทนทั้งในน้ำแล้วก็บนบก
มีจำนวนมากเลยทีเดียวท่ามกลางบรรยากาศคึกคัก
เขาบอกว่าสนุกสนานเดินหยอกล้อกันกระนุ้งกระนิ้งกันเลยทีเดียว
นี่หมายถึงอึ่งหรือคน
หนุ่มสาวพากันไปจับอึ่งช่างโรแมนติกจริงนะครับ
วันฝนตกฝนพรำ เป็นกิจกรรมน่าสนใจนะ
ครับผมอึงเผาที่นั่นนะครับชาวบ้านบอกว่าจะออกไปเล่นน้ำ
แล้วก็ผสมพันธ์กันในช่วงฝนตกหรือว่าช่วงเข้าฤดูฝน

ส่งเสียงร้องโชว์ศักยภาพหาคู่ครอง
เพื่อสืบสายพันธุ์ตามขั้นตอนของธรรมชาติ
โอ้โหหนึ่งปีเนี่ยพวกมันจะออกมาเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะก็

อันนี้คุณร้องเรียกเพื่อต้องการทางธรรมชาติอยู่ไหม
ศักยภาพในการหาคู่ครอง

ก็ในช่วงหนึ่งปีเนี่ยนะครับ

เพราะว่าหลังจากที่มันก็จำสินอยู่ใต้ดิน
เป็นวัตจักรชีวิต

ก็สร้างโอกาสนะครับในการจับอึงเผาไปขาย

ใช้มือเปล่าจับมันได้เลย
หากใครเหลือจากการทำกินนะครับ

แล้วก็ขายเป็นคู่เนี่ย

สำหรับอึงเผาเอาล่ะจะไปทำอะไรได้บ้าง

เผาทอดกรอบจิ้มกับน้ำพริกกะปิ

หรือว่าย่างเกลือก็ได้

ถ้าเอาไปรับประทานกับข้าวเหนียวร้อนเนี่ย

อร่อยเหาะเลยทีเดียวลองชิม

ไม่ชอบค่ะแต่ว่าเคยอ่อมเขียดไปหนึ่งทีเหมือนกัน

ยังไม่เคยทานเหมือนกันนะ

ไม่รู้แล้วว่ารูปร่างเป็นยังไงถ้าไม่นอนมาอย่างนี้ ใช่
ส่วนใหญ่ก็จะต้องไปทำมาก่อน

ทานไปอีกทีก็ร้องอบ
ไม่ร้องอย่างนั้นร้องว่าอร่อยขออีกถ้วยสิ